พลอากาศเอกวีรพงศ์นินจินดารองผู้บัญชาการทหารอากาศ
พร้อมด้วยมาดามโอนะครับหรือว่าดรปริยากรรัตนสุบัน
ร่วมเผยความพร้อมศึกยอดมวยวันทรงชัยสัญจรกองทัพอากาศ
นัดเปิดสนามวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมี
ซึ่งกองทัพอากาศนะครับมีวัตถุประสงค์นำรายได้จากการแข่งขัน
มอบให้ ชุมนุมในเรืออากาศและศูนย์พัฒนากีฬามวยกองทัพอากาศ
คู่เอกเป็นการพบกันของช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
พบกับพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นในรุ่นซุปเปอร์เฟเตอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
พร้อมกับนักคู่มวยอีกสี่คู่นะครับ
ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไป